เพราะว่าบ้านนี้กลายเป็นโกดังเก็บเซ็กทอย

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปบุกจับแล้วก็ค้นบ้านครับ

มูลค่าเป็นสิบล้านเลยคุณผู้ชม
การปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอายกรรมทางเทคโนโลยี

ตำรวจสืบค้นได้แล้วว่ามีการซื้อการขายกัน
ที่บ้านพักแห่งนี้ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านลาดกระบังฮะเป็นหมู่บ้านหรูนะฮะ
แขวงและก็เขตลาดกระบังในพื้นที่กรุงเทพ
แต่คุณดูสิสภาพบ้านกลายเป็นโกดังแล้วครับ

มีชั้นมีกล่องแล้วก็มีอุปกรณ์เซ็กทอยขายทางออนไลน์อยู่เต็มกล่องเต็มชั้นเลยนะครับ
คือบ้านเรามันยังไม่ถูกกฎหมายไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นนะ

พวกเซ็กทอยเขาอาจจะสามารถขายได้ถูกกฎหมาย
แต่บ้านเราเดี๋ยวจะบอกเรื่องข้อกฎหมายให้ฟังนะครับ
โดยผู้ต้องหาหลบเลี่ยงแสดงสินค้าว่าเป็นอุปกรณ์นวด

แต่ตัวสินค้าจริงคือสิ่งลามกอนาจารย์ทั้งสิ้น
ผู้ต้องหายังปกปิดตัวตนใช้ชื่อคนอื่น
จดทะเบียนร้านค้าแล้วก็ส่งสินค้าอีกด้วยนะครับ
ตำรวจทำการสืบสวนแกะรอยจนทราบว่าคนขาย
แล้วก็แอดมินอาศัยอยู่แถวจราเข้น้อยและบางสาวทง

ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นบ้านปลูกติดกันสูงสามชั้นนะฮะ
จากการตรวจสอบบริเวณชั้นหนึ่งชั้นสอง

อุปกรณ์เซ็กทอย หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าชิ้น
รวมมูลค่าที่ยึดมาได้ก็เป็นสิบล้านบาทนะครับ
มีนางสาวปียนันอายุยี่สิบสี่ปี
แล้วก็มิสเตอร์หวงอายุยี่สิบแปดปี

รับครับว่าเป็นเจ้าของและอาศัยบ้านหลังนี้มานาน
โดยได้สั่งสินค้าทั้งหมดออเดอร์เข้ามาจากประเทศจีน
ทำมาแล้วประมาณสามปีฝ่า
แล้วก็ขายทางโลกออนไลน์ทั้งสิ้นเลย
ตำรวจต้องแจ้งข้อหาผิดพรบคอมเพราะขายออนไลน์
แล้วก็ร่วมกันขายสิ่งของลามกอนาจารย์
ของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป

เซ็กทอยหรืออุปกรณ์ใช้ผ่อนคลายอารมณ์นะครับ
ปัจจุบันประเทศไทยยังเป็นสิ่งผิดกฎหมาย

เป็นอันตรายต่อสังคมและศิลธรรม
กรมศุลกากรห้ามนำเซ็กทอยเข้ามาหรือส่งออกไปนอกราชนาจักร
เพราะเป็นวัตถุหรือสื่อลามก
มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเลยนะ
มีโทษต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
ก็ทางปทเขาเข้าไปลุยตรวจค้นเหมือนกัน
เพราะว่าขายทางออนไลน์นี่แหละครับ
ว่าจะมีการขายเซ็กทอยได้ถูกกฎหมาย
เห็นในแง่ของศิลธรรมเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ